มันคือความลับคนในครอบครัวพี่
ตอนนี้หลายๆคนถามว่าผมสถานะอะไร
ผมสถานะไหนผมเป็นแบบไหน
ผมบอกเลยว่าสถานะผมคือพ่อ

คือสถานะคือปกติไม่มีอะไร

ถึงแม้ว่าอีกหน่อยมันจะมีเรื่องนู่นนี่นั่น
แต่ตอนนี้คือทุกอย่างคือลูก

แต่ตอนนี้คือพ่อแม่ลูกที่อยู่ด้วยกัน

มันไม่มีข้อตกลงใช่ไหมครับว่าพอลูก

แล้วเราจะเลิกกัน เอาตรงๆเดียวพี่อ่า
มันไม่มีข้อตกลงว่า
เราจะเป็นสถานะหรือเป็นอะไรนู่นนี่นั่น

คือเราเป็นครอบครัวของลูก

ไม่ได้มีเลิกไม่ได้มีอะไรก็อยู่กัน

แต่ใช้ชีวิตคู่กันแบบหนุ่มสาวกัน

ถามว่าใช้ชีวิตไหมมันก็มีบ้าง
ซึ่งบางครั้งเราก็กลับไปดูแลเขา
อาจจะไปนอนกับเขาหรือว่าอะไรก็ได้

ความรักหนุ่มสาวแล้วเวลาเราผ่านมา

วิธีคิดหรือว่าวิธีรักแบบ

เปลี่ยน เปลี่ยนเลยพี่

มันจะ hurt ยิ่งถ้าเราอยู่ในวงการ

แล้ววันนี้ฮะความรักมัน

เป็นในรูปแบบไหนแล้วล่ะระหว่างหนุ่มสาว

หนุ่มสาวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสมองสมองเราแล้ว

ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคือความรักเนี่ย
ความรักผมเนี่ยตอนนี้อยู่กับลูกหมดแล้ว

เอาตรงหน้าผมทุกวันก็ได้

เราจะมาหมกมุ่นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ ครับพี่

เราไปหาอะไรทำให้มันเกิดประโยชน์

เพื่ออนาคตของเขาดีกว่าไหม

นั่งแหกขาตอนนี้ผมก็เหนื่อยนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป